ขอพรจากพระพุทธรูปที่แกะสลักด้วยไม้มงคล
หลายอย่างเลยคุณผู้ชมแล้วเขาก็เชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ

ไปค่ะเห็นไหมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามมาก

ดูค่ะไม้ล้วนคุณผู้ชม
พระพุทธรูปกี่ปางก็มีหมดเลย
ที่วัดบึงหมู่ห้าตำบลโคกไม้ลาย
ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองปราจีนบุรีนี่แหละค่ะ
มีปฏิมากรรมพระพุทธรูปแกะสลักด้วยไม้มงคล
พระพุทธรูปแต่ละองค์ก็ประดิษฐานในสารานะคะ
ซึ่งที่บอกว่าทำจากไม้มงคลเนี่ย
ก็อย่างเช่นพวกจามจุรีไม้สักไม้ฉำฉา
ต้นโพต้นขนุน เยอะมากนะ แล้วไม้อะแต่ละชนิดมันเนื้อแข็งอะ
แต่ช่างแกะได้ขนาดนี้ ต้องมีความชำนาญและมีความที่เก่งมากในการแกะสลักไม้นะ
ถูกค่ะคุณชนะแล้วจะบอกนะว่าพระพุทธรูปแต่ละองค์จะใช้ไม้ต้นเดียวนะ
แล้วคุณดูค่ะความใหญ่ความอลังการเนี่ยขนาดไหน มีหลายปางด้วยนะคะอย่างเช่นปางมารวิชัยสะดุ้งมารก็จะแกะสลักออกมาให้สวยงามมีพระพุทธรูปปางประธานพรค่ะจะใช้ไม้ฉำฉานะคะแล้วก็ไปดูอีกที่หนึ่งคือที่ศาลาบุญ
เสริมทวีสุขจะมีพระพุทธรูปที่สวยงามอีกสององค์คือพระพุทธรูปปางสมาธิใช้ต้นโพแกะสลัก
ชาวบ้านก็เลยเรียกสั้นๆว่าหลวงพ่อภูนะคะ พระพุทธรูปที่ใช้ไม้ขนุนแกะสลักจะใช้ชื่อว่าหลวงพ่อหนุน
เห็นไหมชื่อก็จะตั้งตามชนิดของไม้ที่แกะสลักช่างบรรจงแกะอย่างดีนะคะ
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางวัดกำลังดำเนินการสร้างพระประธานปางสมาธินะคะใช้ไม้แกะสลักขนาดหน้าตักกว้าง ห้าจุดหกศูนย์ เมตร
นะคะสูงเก้าเมตรเลยคุณผู้ชมตอนนี้แกะส่วนของเสียนได้แล้วที่เราเห็นไปเมื่อสักครู่นี่แหละ
เดี๋ยวรอรอส่วนที่เป็นองค์ของพระนะคะ
จะใช้ไม้สะพุงขนาดใหญ่สิบสองคนโอบอายุสองร้อยปีเนี่ยค่ะเนี่ยได้ส่วนของเสียนมาแล้วนะ
ครับญาติโยมอะเขานำไม้มาถวายก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการ
ทางเจ้าอาวาสบอกว่าได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้เนื่องจาก
นิมิตฝันค่ะฝันว่าหลวงพ่อสร้างเถอะ

ได้ยินเสียงแบบนี้ยังไงอะถามหลวงพ่อหน่อยค่ะครับ แล้วอย่างองค์นี้ก็อย่างองค์นี้นี่ฝันไปว่าเขามาบอกว่าให้สร้างพระไม้ อาจารย์สร้างพระไม้องค์ใหญ่นะผมจะเป็นเจ้าภาพให้ครับ ผมจะเป็นเจ้าภาพข่าวเสียงเขา

คือได้ยินเสียงอะ เออก็เลยต้องทำแล้วแหละ
ทีนี้สาธุชนที่อยากจะมาชมไม้หรือเลื่อมใสสัทธาพระไม้เนี่ย
เชิญเลยนะคะ มาค่ะมาสการะได้ที่
วัดบึงตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรี
ตอนนี้ก็สร้างพระพุทธรูปหลายปางหลายองค์แล้วนะคะ
อย่างปางประสูจน์ตัดสรุปรินิพาเนี่ยก็มีเหมือนกัน
แต่จะบอกว่ายังขาดปัจจัยอยู่ในโอกาสนี้ก็ขอเชิญญาติโยมนะ
ผู้มีจิตศรัทธารวมอนุโมทนาสมทบทุนกันได้
วัดบึงนะหรือถ้าใครไม่สะดวกมา
คุณชนะคุณเปย์ได้เลยเนี่ยค่ะเลขที่บัญชีขึ้นให้แล้วนะคะ
ธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชีวัดบึงเลขที่นะคะ
โอ้โหดูสาลาสิสาลายังเป็นไม้ทั้งหลังเลยแม่
แผ่นกระดานประตูโอ้สวยงามอลังการมาก
ทำอะไร จะทำบุญ
เดี๋ยวค่อยทำทำงานก่อน
ก็เห็นมีคนบอกว่าเออคุณชนะบาปหนานัก
ทำงานก่อนถ้าไม่ทำงานคุณไม่มีเงินทำบุญหรอก
ก็จริงของคุณ ไปเร็วๆ